เป็นเหตุเยาวชนชาวนนทบุรีนะคะทำปืนปากกาลั่นใส่รุ่นพี่
ขึ้นเป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในเช้าวันนี้ด้วยนะคะ
ปืนปากกาลั่นโป้งเจาะเบ้าตาดับสยอง เพื่อนล้มทั้งยืน
โยนผิดคนตายพลาดใส่ตัวเองนะคะ เรื่องนี้มันซ้ำซ้อนนิดนึง
ซับซ้อนนิดหนึ่ง ค่ะใช่นะคะก็มีการที่ทำปืนเนี่ย
คือตอนแรกเนี่ยรุ่นพี่หนุ่มอดีตนักศึกษาอาชีวะเนี่ย
ปืนปากกามาโชว์เพื่อนกับแฟนสาวถามว่าใครจะเอาใช้ป้องกันตัว
ถึงคราวชะตาขาดนะคะ เพื่อนคว้าปืนไปเล่นเกิดปืนลั่นเข้าใส่เบ้าตานะคะ ก็ ครับ
แต่กว่าจะยอมรับสารภาพเนี่ยก็เรียกได้ว่าสอบสวนกันนานอยู่พอสมควร
เพราะอ้างกับตำรวจนะคะบอกว่าผู้ตายเป็นผู้ทำปืนลั่นใส่ตัวเองค่ะ
ตำรวจภูทรปากเกร็ดนะคะเข้าตรวจแล้วก็เก็บหลักฐาน
ที่เกิดเหตุอาคารสูง๕ชั้นในหมู่บ้านเอื้ออาทร๒
ซอยโรงเรียนอำพรภัยศาลตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ด
พบปืนปากกาตกอยู่หนึ่งกระบอกค่ะ
ตรวจสอบอยู่ในรังเพลิงนะคะพบกระปอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดค่ะ
ขณะที่แพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจสภาพศพของนายสุทธิวัฒน์เนตรทิพย์
อายุ ยี่สิบ ปี พบบาดแผลถูกยิงเข้าที่เบ้าตาขวาหนึ่งนัด กระสุนฝังใน
จากการสอบสวนเพื่อนผู้ตายนะคะระบุว่านายสุวัสดิ์พักอยู่ที่ห้องกับแม่แล้วก็น้องชาย

กระทั่งมีเพื่อนรุ่นน้องจากสถาบันอาชีวะแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี
ไปหาที่ห้องเพื่อขอเสื้อคลุมภาคปฏิบัติของสถาบันไปใส่
ผู้ตายจึงไปหยิบเสื้อให้พร้อมกับปืนปากกาหนึ่งกระบอกค่ะ
เพื่อนรุ่นน้องเนี่ยอ้างว่าได้ปฏิเสธไม่รับเพราะกลัวปืนจะลั่น
แต่ผู้ตายยืนยันว่าปืนไม่มีกระสุน
ก่อนจะหันปากกระบอกปืนมาส่องดูแล้วก็เกิดลั่นใส่เบ้าตาจนล้มลงเสียชีวิตทันทีนะคะ
อันนี้เป็นคำให้การตอนต้นของเพื่อนผู้ตาย
ให้การมาแบบนี้ ไม่ยอมรับสารภาพนะคะ
ขณะที่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อในคำให้การของรุ่นน้อง
เนื่องจากพบพิรุธหลายอย่าง
จึงให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจเก็บเขม่าวดินปืน
พร้อมทั้งนำตัวทั้งหมดไปสอบสวนที่สถานีตำรวจ

เพราะตอนแรกตำรวจบอกว่าปืนที่ไปเก็บได้เนี่ย
เป็นปืนกระบอกนั้นแต่ปรากฏตำรวจไปเก็บปืนกระบอกนั้นมา
ปรากฏว่าไม่เห็นจะพบเข็มแทงชนวน
ก็เลยเชื่อว่าปืนกระบอกที่เพื่อนผู้ตายอ้างว่าปืนนั้นลั่น
คงไม่ใช่ปืนที่ลั่นใส่ผู้ตายจริง
คือสรุปแล้วเขาก็เลยสลับกัน คือปืน ที่ลั่นปุ๊บเอาไปซ่อน เออ
เอาปืนอันที่ชำรุดมาวางไว้ในที่เกิดเหตุแทน
ตำรวจก็รู้ทันทีบอกอันนี้ไม่ใช่ปืนลั่นแน่นอน
ต้องเป็นปืนกระบอกอื่นจึงตามหาปืนกระบอกอื่นนั้น
จนพบนะคะรับสารภาพว่าสรุปแล้วก็คือ
เป็นคนทำปืนลั่นใส่นายสุธิวัฒน์ผู้ตายนะคะ
ทดลองปลดล็อกคันยิงตำรวจก็เลยควบคุมตัว
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่สุดค่ะ